คือต้องยอมรับว่าพอมีเรื่องของคุณกระติกที่เป็นผู้จัดการดาราผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมอะ
แล้วยิ่งเมื่อวานนี้ไปบอกกับคุณแม่ใช่ไหมบอก ก็หนูไปส่วนตัวหนูก็อยากพักผ่อนบ้าง
เมื่อวานวันที่เกิดเหตุไม่ได้ไปในฐานะของผู้จัดการส่วนตัว อะไรประมาณอย่างนี้
คนก็เลยแบบพูดถึงเรื่องของดารากับผู้จัดการส่วนตัว แม้แต่ดารานักแสดงเองเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ก็ยังยังออกมาพูดถึงเรื่องของความผูกพันกับผู้จัดการส่วนตัวของเขา
ใช่หลายคนโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับผู้จัดการส่วนตัวแล้วต้องแท็กผู้จัดการส่วนตัวของตัวเองด้วยนะ
ซึ่งเข้าใจว่าเป็นในมุมของการ พูดถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
เขาคงรักใคร่กันดีอย่างน่าดูอยู่แล้ว
อย่างคุณปอนัทธวุฒินะฮะพี่ปอนัทธวุฒิสกิจใจพระเอกชื่อดังนะครับ
ออกมาโพสต์ลักษณะหยอกหยอกอ่าหยอกหยอกกับผู้จัดการส่วนตัว เหมือนกับแม่
ผมนี่ดูข่าวเรื่องของผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยกระติกกับแตงโมแล้วนี่ผมก็เริ่มแบบ หวั่นอยู่เหมือนกันอะไรประมาณอย่างนั้น

ทำให้ผมเริ่มกลับมาย้อนคิดว่ามันรักผมหรือเปล่า
หรือผมรักมันบ้างหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องเงินอย่างเดียว
ไล่ออกเลยได้ไหมเนี่ยสะใจไปเลยวันนี้รู้เรื่องกันไปเลยดีกว่า
อ่าน่าจะหยอกล้อกับผู้จัดการส่วนตัวเล่นมากกว่า ค่ะ
ซึ่งพี่ป๋อเนี่ยได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีบอกต้องกลับมาทบทวนกันใหม่มีเพื่อนเยอะแยะเป็นเรื่องดี
แต่มีเพื่อนดีมันดีกว่ามีเพื่อนเยอะนี่ฮะแล้วนี่โพสต์ภาพกับเพื่อน
นั่งอยู่ท้ายเรือสปีดโบ๊ทด้วย เป็นเพื่อนสนิทนอกวงการนะครับ ค่ะ
บอกผมมีเพื่อนที่รักมากอยู่หนึ่งคนรู้จักคบหากันมาสามสิบห้าปีแล้ว
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาทั้งร่างกายและจิตใจสามารถเรียกเพื่อนคนนี้ได้ว่าพี่น้อง
เหมือนคนในครอบครัวไปแล้วและรู้สึกอุ่นใจว่าเพื่อนคนนี้จะไม่ทิ้งตัวเองอย่างแน่นอน
อืมนอกจากนี้ค่ะมีนักแสดงอีกหลายท่านเลยนะคะ
ก็หยิบยกประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับผู้จัดการส่วนตัว
หลังเกิดเหตุการณ์กับคุณแตงโมนิดากับกระติกเนี่ยนะคะ

คุณก๊อฟผู้จัดการส่วนตัวของเธอค่ะ

อย่างนางเอกคุณมินพีชยาค่ะโพสต์ภาพกับผู้จัดการส่วนตัวเหมือนกันคุณเอสนะคะ
เป็นภาพล่องเรือกลางทะเลและบรรยายความรู้สึกว่า
ผู้จัดการดาราที่ดีคือผู้จัดการที่ไม่ทิ้งเรา
เวลาที่เราเจอความลำบากที่สุด
เธอก็บอกในมุมมองที่ติดตามข่าวมาหลายวัน
กลับมองตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองโชคดี
ที่มีคนดูแลที่ดีที่สุดที่เป็นทั้งผู้จัดการ
เลขาพี่เพื่อนและแม่ในเวลาเดียวกัน
ไม่แยกว่าเวลาไหนทำงานหรือเวลาไหนพักผ่อนส่วนตัว
ช่วงเวลารุ่งเรืองมีเงินหรือช่วงที่แทบไม่มีรายได้
ก็ไม่ทิ้งกัน ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าผู้จัดการที่ดี
ต้องเป็นคนที่รักจริงใจไม่คิดร้ายทำลาย

ไม่ใช่แค่ทำงานเพื่อหวังผลประโยชน์ไปวัน
พี่บุ๋มปนัดดาฟาดแรงเลยค่ะ
ไม่ว่าจะในฐานะไหนก็ต้องดูแลเขาเป็นอย่างดี
แล้วยิ่งเพื่อนให้ลูกคุณมากขนาดนี้
คุณควรทำดีพูดดีมากกว่านี้ไหม

ตอนที่ไปออกรายการแล้วก็มีเรื่องของการทำประกันอุบัติเหตุเอาไว้
ผลประโยชน์ให้กับลูกสาวของคุณกระติก

นักแสดงสาวแล้วก็เป็นคุณแม่ด้วยนะคะ ครับ
โพสต์เอาไว้ยาวเลยสรุปสั้นก็แล้วกันนะคะ
บอกว่าถ้านางตกงานไม่รู้หมายถึงใครนะคะ
ถ้านางตกงานรบกวนมาสมัครกับแม่นะ

จะรับไว้รอทีเผลอถีบหน้าหงายยันสะโครม
แล้วค่อยไปเสียค่าปรับแม่ยอมจริง

ไม่รู้พูดถึงใครนะบอกแค่ว่าถ้าตกงานให้มาสมัครกับแม่
แม่จะถีบสะโครมแล้วก็ไปเสียค่าปรับ

ไม่รู้อะแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าเถียงเก่งอะ
มีผู้ที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของศิลปินของวงดนตรีดังหลายวงนะฮะ
รู้จักกันในวงการก็คือพี่แก้วปัธมพรนาฏเสวี
ดูแลวงไทเทเนียม ทูพีซาวไซด์ โดมปกรณ์ลำคุณโดมปกรณ์ลำ
นี่นะฮะ หลายศิลปินแล้วครับ
โพสต์เอาไว้นะครับในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายคนเนี่ยถามความคิดเห็นของเธอเกี่ยวกับการเป็นผู้จัดการศิลปิน
แม้แต่ศิลปินยังมาถามพี่แก้ว บอกถ้าผมตกน้ำพี่จะทำยังไง
นี่นะฮะ พี่แก้วก็เลยบอกว่านี่คือสิ่งที่อยากจะบอก
รับว่าข่าวใหญ่ที่สุดตอนนี้มันสะเทือนใจมาก
หลายคนมาถามความเห็นเรื่องการเป็นผู้จัดการศิลปินของเรา
เมื่อวานนี้ที่วงก็คุยกันแล้วถามว่าถ้าผมตกน้ำพี่จะทำยังไง
ก็ตอบวงไปว่าเราจะไปถึงที่เกิดเหตุก่อนเสมอ
เมื่อวงมีเรื่องเราคงดิ้นรนมากที่จะปกป้องพวกเขา
เราคงหาทางเอาทุกคนขึ้นมาจากน้ำให้ได้
แม้ว่าเราจะว่ายน้ำไม่เป็น เราจะไม่หนีคนของเราไปไหน เราพร้อมปกป้องคนของเราก่อนชีวิตเราเสมอ นี่นะฮะ
แล้วก็บอกด้วยว่าการเป็นผู้จัดการศิลปินผู้จัดการดาราเนี่ย
มันไม่มีวันหยุดนะไม่มีเว้นวักด้วย
ไม่มีแบบวันนี้วันเที่ยวอะไรอย่างนี้ไม่มีนี่นะ
เราจะต้องจำว่าพวกเขาคือคนแรกที่ต้องดูแลปกป้องก่อนคนอื่นเสมอ
เมื่อเราจะพูดจาสิ่งใดทุกคำที่ออกจากปาก
เราจะคิดก่อนพูดเสมอเราต้องมีสติเสมอ
รวมไปถึงการวางตัวด้วย สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุล
อันนี้ใช้ได้กับทุกคนเสมอค่ะ
ไม่รู้พี่แก้วหมายถึงอะไรนะฮะทุกผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
พี่แก้วบอกว่ารู้จักทั้งน้องผู้จากไป และผู้จัดการส่วนตัวคนนี้
กับคำพูดและตักกะทางความคิดของน้องเขามาก
ต่อให้ตอนนั้นน้องจะบอกว่าไม่มีสติเรียบเรียงคำพูดไม่ได้
มันยิ่งเผยสิ่งที่มนุษย์เรียกว่าความในใจออกมามากขึ้น
เป็นผู้จัดการคือเป็นตัวแทนเขา
ต้องทำทุกอย่างให้ดีเสมอ

ไม่ควรมาทำตั้งแต่ทีแรก
คนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหพี่แก้วนี่คือตัวอย่างของผู้จัดการของศิลปินของดาราที่แท้จริงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะคือหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้คนก็คุยกันในประเด็นเรื่องของความเป็นเพื่อน
ประเด็นเรื่องของการเป็นผู้จัดการส่วนตัว
เพื่อนหลายกลุ่มถามกันเลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะช่วยเราไหม
จะยืนรอเราที่ริมน้ำไหมหรือจะกลับบ้าน จะทำอะไร คุยกันอะ อืม

ใช่ใช่ก็คืออยากรู้ว่าจะจะช่วยเราไหม คุณผู้ชมค่ะ